เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่าตำรวจจับให้ทีเถอะ
แถวตลาดสุวินทวงเธอเป็นพนักงานของคลินิกทำฟันแห่งหนึ่ง
ปิดร้านปุ๊บเดินออกมาเจอผู้ชายเดินมา

จะบ้าเหรอจะมาขอมีอะไรกันแบบนี้
ให้ตำรวจไปดูคลิปนี้และตามจับให้หน่อยด้วย

เชิญครับ พี่ควร ที่จะ ไม่ที่มีลูกกับผู้ชายได้ เอออะไรเดินมาขอมีอะไรกับเขา

แล้วทำไมพี่ถึงมีลูกกับผู้ชายได้
ประมาณว่าทำไมให้ผมมีอะไรด้วยกับพี่ไม่ได้

เหรออะไรของเขาอะ

แต่ผู้หญิงผู้เสียหายเอามาเล่าให้ฟัง

หน้าตลาดสุวินทวงที่ฉะเชิงเซา
เธอชื่อพัศนีพอกเพียรอายุสามสิบปี
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนทุ่มกว่านี่เองคุณผู้ชม

ตอนนั้นกำลังจะปิดร้านจะกลับบ้านแล้ว
พอเปิดประตูร้านออกไปผู้ชายคนนี้เดินมาเลยเนี่ย

ลักษณะผอมผิวคล้ำหน่อย
ใส่เสื้อสีขาวแขนยาวกางเกงยีนขายาว

พี่ขอมีอะไรด้วยหน่อยสิ
เธอก็ตกใจกลัวก็เลยแบบปิดประตูแล้วก็หนีเข้าไปข้างใน
ผู้ชายคนนั้นก็แบบทำไมรังเกียจผมเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทำไมพี่ยังมีอะไรกับผู้ชายได้เลย

เสร็จแล้วหนูก็กำลังจะออก ผู้ชายคนนั้นเขาก็เดินเข้ามา แล้วเขาก็พูดว่าขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย อ่าเดินมาพูดว่าอะไร คือ
พูดอย่างนี้เลย ใช่ค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เลยไม่ได้ยินไม่ถนัดหนูก็เลยถามไปกลับไปว่าอะไรนะเขาก็บอกว่าอ๋อขอตังค์หน่อยครับเสร็จแล้วหนูก็กลัวเพราะว่าหนูก็มีกระเป๋าก็กลัวเขาจะกระชากกระเป๋าก็เลยกลับเข้าไปในประตูใหม่ อ่าแล้วเขา

แล้วเขาก็มาอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็เดินออกไปแล้วก็ย้อนกลับมาพูดว่า คุณยังมีลูกกับ

ยังมีลูกกับผู้ชายได้เลยอ่าทำไมอ่า
รังเกียจผมอะไรประมาณเนี้ยค่ะว่าหนูรังเกียจ
เขา เออจะบ้าเหรอใคร
เขาจะไปให้เนอะไปขอเขาแบบนี้เออนะครับคุณผู้ชมคือ

เธอก็เลยเอาคลิปนี้จากกล้องวงจรปิด

ไปถึงตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามผู้ชาย

ดำเนินคดีซะว่าเขาเป็นผู้ป่วยหรือเปล่า
เพราะถือว่าเป็นภัยสังคม
เป็นภัยต่อผู้หญิงเด็กและสตรีเป็นอย่างมาก
เพราะเหมือนที่ปุ้ยพูดไปกับข่าวเมื่อกี้

ข่มขืนกระทำชำราวหรือไปฆ่าเลยเนี่ย